หลังจากที่พิธีกรสุดฮาคุณเปิ้ลนาคอนค่ะ
ได้ศึกษาพระธรรมเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
ล่าสุดนั้นก็มีพิธีลาศิขาไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
มกลางความอิ่มเอมแล้วก็ตื้นตันใจ
ของทั้งคุณแม่แล้วก็ศรีภรรยาคนสวยอย่างจูนกัสมานะคะ
พร้อมกับมาเปิดเผยถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะ

หลังจากที่พิธีกรอารมณ์ดีเปิ้ลนาคอน
ตัดสินใจบวชครั้งแรกในชีวิต
โดยเดินทางไปศึกษาพระธรรมไกลถึงอินเดีย
เนปาล และพม่านานเกือบเดือน

พระเปิ้ลหรือฉายาทางธรรมว่านาคโร
ก็ได้ทำพิธีลาศิกขาที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี
เจ้าอาวาสเป็นผู้ทำพิธีให้

เปิ้ลนาคอนก็ได้ก้มลงกราบคุณแม่นวลจิรา

กลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไว้ไม่อยู่
ขณะที่ศรีภรรยาจูนกัสมาก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม

โดยพิธีกรคนดังเผยกับสื่อมวลชนว่า
หลังได้ใช้ชีวิตในร่มกาสวพัฒน์เป็นเวลา ยี่สิบ วัน
ก็ทราบซึ้งในรถพระธรรมเป็นอย่างมาก
และทำให้เชื่อว่าเรื่องราวที่เล่าขานกันมา
เกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามีอยู่จริง
ซึ่งคำสอนหลายอย่างที่ได้รับในช่วงที่บวชนั้น
เจ้าตัวก็จะนำมาปรับใช้ในชีวิตต่อไปค่ะ

แล้วก็เพิ่งจะเป็นมนุษย์ธรรมดาหมาดๆเลยฮะ
เกิดมา มีความสงสัยตลอดว่าเออเป็นเป็นพระแล้วไง

พอได้เป็นปุ๊บโอ้โหทีนี้ถึงได้รู้ว่า
การเป็นพระนี่ไม่ได้ง่ายเลย
แล้วก็เป็นพระนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่มาก

เราคงไม่ได้ศึกษา ทำอย่างลึกซึ้งนะครับ
เพียงแต่เราไปได้เรียนรู้
พอเราได้ไปจริงนะฮะเราถึงได้รู้ว่า
ปีมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ

เรารู้เลยว่าโอ้โห
ต้องมี ศาสนาพุทธต้องมีพระ
สิ่งที่จะสวดมนต์พุทธตัวเองเนี่ยกลายเป็นไว้ที่หลังเลย
มันมีเรื่องที่ตอบ

ใสไว้แบบโอ้โหมันเจ๋งอะ

เออว่ะ เราเคยโง่นะ
ส่วนประเด็นดราม่าสนั่นโลกโซเชียล
กรณีที่มีชาวเน็ตบางคนเข้าใจผิด
ที่ออก้าลูกชายวิ่งเข้าไปสวมกอดตอนห่มผ้าเหลืองว่าอาบัตินั้น
เปิ้ลและแม่จูนก็ชี้แจงว่า
ไม่ได้ซีเรียสกับกระแสที่เกิดขึ้น
เนื่องจากคนโพสต์อาจจะไม่ทราบจริงว่าออก้าเป็นผู้ชาย

เชื่อว่าจุดประสงค์ของคนโพสต์น่าจะมีเจตนาที่ดีค่ะ
ได้ข่าวมา ก็ ติดตามตลอดเนาะเรื่อง

กอดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ก็
คนก็นึกว่าผู้หญิงอะไรเราว่า
ตรงนั้นน่าจะเป็นเรื่องของเขาไม่เข้าใจผิดก็ได้

ตามที่ที่พระท่านสอนนะฮะเขาก็บอกว่า
จริงพระก็ถึงจะเป็นเด็กก็โดนตัวไม่ได้นะ

เขาว่ามากูว่ากลับอะไรต่างมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา
มีลูกหรือใครที่เข้าใจเนี่ยโอ้โหถ้าบวชได้แล้วจะเป็นเรื่องดีจริงๆ
ออก้าเป็น ผู้ชายครับ เขาconfirm แล้วนี่กับแม่ ผู้ชายค่ะแท้ๆเลย
และจากการศึกษาพระธรรมในครั้งนี้นะคะคุณพ่อเปิ้ลนาคอนก็เตรียมที่จะเขียนหนังสือ
เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตในช่วงที่ห่มผ้าเหลือง
ว่าให้คำตอบอะไรกับชีวิตของตัวเองบ้าง
โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ค่ะก็จะนำไปสนับสนุนผู้ที่มีจิตใจใฝ่พระธรรมที่จะศึกษาศาสนาต่อไปค่ะ